พูดถึงเรื่องแฟชั่นเนี่ยสาวในวงการบันเทิงเนี่ย
เขาไม่ยอมเขาไม่พร่องกันเลยนะ

เธอมีโปรเจกต์ถ่ายรูปแบบสวย

เซ็ตเนี่ยเซ็กซี่มากจริง เซ็กซี่จ
จริงค่ะด้วยการถ่ายแบบเซ็กซี่หลากหลายอิริยบทนะคะ
โพสต์ลงไอจีส่วนตัวงานนี้ก็เลยทำเอาชาวเน็ตเนี่ย
คอมเมนต์ไปเลยถึงความไม่เหมาะสมกันยกใหญ่
เอ้าถึงขั้นโดน report จนรูปเนี่ยปลิวจากไอจี

แต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะมันโป๊ไปหรือเปล่า
ล่าสุดมีโอกาสเจอสาวโมอามีนา

ในการลุกขึ้นมาถ่ายแฟชั่นเซ็กซี่แบบจัดเต็มเลยนะ
สาวโมค่ะบอกว่าก็เป็นความตั้งใจที่จะทำ
ฉลองอายุครบสามสิบห้าปีของตัวเอง
เพราะคนเราอายุสามสิบห้าปีก็รอบเดียวนะคะพี่
ใครวนมาอายุนี้สองรอบสามรอบบ้าง
แหมมันไม่มี เออนะคะ ก็ถูกของเขา
ก็เลยตั้งใจถ่ายเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำนิดนึงก็แล้วกัน
แล้วก็ตั้งใจมากเลยนะเพราะว่าทุ่มเงินไปเกือบครึ่งล้านเลยนะคะ
กับภาพเซตนี้ก่อนจะทิ้งท้ายแบบปังนะคะว่า
ไม่ได้หิวแสงเพราะว่าหิวคนคงถ่ายรูปทุกวันไปแล้วล่ะค่ะ
เออนะคะไปฟังเสียงค่ะ
พี่น้ำมนต์ต้องการกระแสมดถ่ายอย่างนี้เลยทุกอาทิตย์
โมไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน อันนี้คือความทรงจำของโม memory ของโมทั้งหมด สิบเก้า ปีที่ผ่านมา
โอ้โห
ดังมาตั้งนานแล้วเธอมีผลงานบันเทิงมาตั้งนานแล้ว
เธอไม่ได้หิวแสงนะคะเขาบอกว่าคนที่หิวแสง
คนมาคอมเมนต์ที่แบบไม่น่ารักหรือเปล่าที่หิวแสง

เขาก็ถ่ายรูปจ้างมาถ่ายรูปทุกวีทุกวันแล้ว
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความทรงจำส่วนตัวของเขาเอาเป็นว่าเราก็ดูแต่ตาแล้วกันถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปถ้าชอบก็กดไลค์เม้นให้กำลังใจเขาดีกว่า